เปิดปากกับภาคภูมิ

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะรับสารภาพนี่คือยากมาก
เอาทองไปขายเขาบอกว่าทองนี้เป็นทองปลอม
แต่ไม่เป็นความจริงเขาว่าเขาขายที่นครปฐม
ร้านเพื่อนเขาแต่ไม่เป็นความจริง
จะรู้ว่าเขาขายที่อุดรเลย
ที่มาหาฉันนะวันสุดท้ายที่มาหาฉันนะ
ทองข้อมือเนี่ยห้าบาทแน่นอน
คอห้าบาทแขวนนี่หนึ่งบาท แน่นอน

คุณยายอยากได้ทองตรงนี้คืนไหมคะ

คือว่าจะเอามาทำบุญให้กับคนตายดีฝ่า
เพราะว่าตามหลักกฎหมายเราก็คือว่าที่พี่ที่พี่เคยเรียนนะ
มันเป็นสิทธิ์ของเราทุกคนถูกไหมอืม
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้ตามกันเรื่องคดีของแอมสายนายอีกสักครั้งนะฮะก็อย่างที่ทราบนะครับ
มีหลายคดีเหลือเกินสิบสี่ สิบห้าคดีนะครับที่แอมตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ
หนึ่งในนั้นคือคดีของคุณแด้ คุณแด้สุทธิศักดิ์ที่เป็นสามีของแอมนะฮะ
คุณแด้เสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคมหกหก สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านได้ฟังคือยายของแด้นะฮะ
คุณยายบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแอมมาบอกว่าท้องท้องกับแด้ท้องกับหลานชายก็รู้แหละว่าเป็นแฟนหลานชาย
สินต่างของหลานชายก็เลยยกให้กับเมียของหลานชายหมด

แต่วันนี้คุณยายบอกอยากขอคืนหลังจากที่มันชัดเจนแล้วว่า
แอมตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแน่นอนฮะอีกมุมหนึ่งผู้ต้องหาเขาก็มีสิทธิ์ใน
การจะต่อสู้คดีเมื่อสักครู่ทนายความวันนี้ไปเยี่ยมล่าสุด
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้วันนี้ผมเชิญมาเนี่ยสี่ท่านด้วยกัน
เดี๋ยวคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคดีแอม
สายนาย แน่นอนแล้วฮะวันนี้คุณยายของคุณแด้มาอยู่กับผมที่
รายการนะครับคุณยายวันเพ็ญนะฮะพร้อมกับเพื่อนสนิทของแด้
ก็คือคุณหลายนะฮะ คุณอ้อจากทางมูลนิธิวินวินนะฮะคุณชลิดา
พระมาศ ลงไปตามเรื่องของไอ้ส่วนของหวยอะไรต่างๆที่ว่าแอม
ทำเอาไว้เนี่ยนะฮะหวยทิพย์เนี่ยแล้วก็ได้คุยกับหลานชายและ
คุณยายของแด้มาด้วย ส่วนทั้งเรื่องของกฎหมาย
อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับท่านเป็นอัยการอาวุโสสำนักงานอัยการสูงสุด
จะได้สอบถามอาจารย์ปรเมฆหน่อยว่าเอ๊ะทนายความของแอมให้สัมภาษณ์ล่าสุดแบบนี้เนี่ย
ทิศทางทางคดีมันหมายความว่าอย่างไรนะฮะสวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณยายวันเพ็ญนะครับคุณหลายนะฮะคุณอ้อยจากทางวินวินรู้จักกันอยู่แล้ว
อาจารย์ปรเมศนะครับโอ้คงต้องตามกันต่อต้องบอกว่าโอ้โหมันมหากาพย์จริงๆนะ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ตามกันมาหลายเรื่องหลายเหตุการณ์มันต้องแยกเป็นส่วนส่วนส่วนของแต่ละคดีนะครับ
แต่ว่าในส่วนของคุณแด้วันนี้เดี๋ยวผมขอคุยกับคุณยายกับคุณหลายหน่อย
หลายเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมฮะ รู้จักแด้มากี่ปีละ ใช่ครับ
ก็โตมาด้วยกันนะครับเด็กบ้านเดียวกันซอยบ้านเดียวกันครับ
ก็สามสิบกว่าปีคุณได้อายุสามสิบหกใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ครับ
สามสิบห้าเข้าสามสิบ เจ็ดสิบหก ครับคุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันเจ็ดสิบหกนะขอขอแสดงความเสียใจด้วยที่หลานชายเสียชีวิตนะคุณยายนะ
จ้ะเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของหลานเลิกกันค่ะค่ะ
อันนี้คือหลานยายเลยเขาเลิกกันประมาณได้ประมาณอายุได้
ถึงสองขวบหรือยัง ยังจะไม่ถึงสอง อ่า ยายก็เลี้ยงหลานเรื่อยมา
มามา ใช่อยู่ที่โรงกลึง อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรี อ่า
จนกระทั่งเติบโตมาแล้วก็เมื่อต้นปีมกราคมหกหกใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่ค่ะ หลานชายก็ไปอุดรธานี จ้ะก็เขาได้กับเขาก็เอาแฟนแอมแม
มาแนะนำตัวอ่าพอแนะนำตัวเราก็บอกว่าเออดูแลดูกันไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งมีอะไรกันเพราะเรารู้ว่าหลานเราอะ
มันเจ้าชู้ คือมันมีเยอะจนจำไม่ได้ว่าไอ้คนไหนเบอร์หนึ่ง อ่า
คนไหนเบอร์สองนี่ไม่รู้แล้วลืมไปหมดแล้วคือมันเยอะมากครับ
ก็มาแนะนำก็เออใช่เออใช่เออใช่ก็แค่นั้น ช่วงช่วงไหนที่ที่
แด้กับแอมเขาได้รู้จักกันแล้วก็ แด้เขาพาพามาแนะนำให้ยาย
ตอนที่รู้จักเนี่ยนะต้องต้องถามฝ่ายหลายนะ
เขารู้จักกันเอ่อเดือนพฤศจิกาปีหกห้าครับ พฤศจิกาหกห้า

ยี่สิบสี่มกราเขาไปอยู่อุดร อ่าช่วงระหว่างนั้นก่อนจะไปอุดรเนี่ย
แด้ก็พามาแนะนำให้รู้จักแล้วใช่ใช่ก็ไปอยู่อุดรธานี
ใช่ครับ เงินกู้ ครับ ไปทำ เงินกู้ แล้วทำอย่างอื่นอีกไหม มีอะไร ก็
ก็ทำของเขาแล้วปล่อยเงินกู้อะไรก็ ว่าไป สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องใช่ใช่ครับ
เมื่อสิบสองมีนาคมหกหกอย่างที่เราตามข่าวกันมา
ใช่ อยู่ดีดี คุณแด้ก็ไป ช็อกเชิกอะไรแบบ ช็อกแล้วก็ตายครับ
เสียชีวิตจากปั๊มก่อนไปโรงพยาบาลแล้วกลับมาเสียชีวิตที่บ้าน
ใช่วันนั้นน่ะยายรู้ข่าวจากใครเรื่องของแด้ จากแอม แอม
แอมก็โทรศัพท์มาตอนที่ วันที่สิบสองตอนประมาณที่เขาโทรมาเนี่ย
ประมาณหกโมงฝ่ายังไม่ถึงทุ่มดี เขาก็โทรเลยว่ายาย ได้เสียแล้ว อ่า
โทรมาถึงก็บอกแด้ตายแล้วเลย ตายแล้วอ่าตอนนั้นฉันยังอยู่บ้านเพื่อนอยู่
ครับ แล้วก็ตกใจความตกใจเรา
เพราะว่าแด้เขาไม่มีโรคอะไรสักอย่างที่มีในตัวเขา
มีแค่ฤทธิ์สีดวงอย่างเดียวแล้วเขาก็ผ่าตัดของเขาเรียบร้อยแล้ว
เราก็ตกใจเราก็ถามอ้าวเป็นอะไรตาย
เราก็ตกใจเราก็ถามเขาเขาบอกว่าแด้อ้วก
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มแล้วก็ล้ม
ครับอ่าล้มแล้วก็พาไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลแล้วทำไงเป็นอะไร
โรงพยาบาลบอกไม่เป็นไรหรอกเขาฉีดยาให้แล้ว
เขาเอ็กซาเรย์ให้แล้วทั้งสมองอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นอะไรไหมคือลม
อะไม่เป็นไรเลยเขามีความดันนิดหน่อย
อ้าวแล้วแล้วยังไงอะแล้วแล้วแด้น่ะเขาดื้อ
บอกให้อยู่โรงพยาบาลคืนนึงเขาก็ไม่อยู่เขาจะกลับบ้าน
แอมบอกว่าแด้ไม่ยอมอยู่โรงพยาบาล กลับบ้าน ใช่ กลับบ้าน
กับหอที่เขาเช่าอยู่อะ ซึ่งเขาก็มาตายที่หอ
แล้วเขาก็มามาเขาบอกมาถึงปุ๊บเขาก็ให้แน่นอนครับ
แล้วก็เขาก็ลงไปซักผ้า ไปซักผ้าที่เขาอ้วกออกมา
เขาไปซักผ้าเพราะไปซักนานเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกเวลาเนอะ
แล้วก็บอกว่าพอขึ้นมาปุ๊บ แด้เนี่ยเลือดก็ออกปากออกจมูกแล้วก็ตาย
เราบอกฮะตายได้ไงมันมันแข็งแรงอยู่อะทำไมมันเป็นอะไร
ยายก็ร้องไห้ร้องห่มมันเนอะร้องยายยายมาช่วยหนูหน่อย
เนี่ยหนูอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยอยู่ที่เนี่ยหนูจะทำยังไง
ยายมาอุดรได้ไหมบอกโอ้ยายจะไปได้ยังไง
แก่ปานนี้แล้วจะไปยังไงอะทำไงไปอะอะไรเราก็งงเลยอะนะ
คือความตกใจของเราเราก็ไม่ได้นึกถึงลูกใคร
เราก็คิดว่าจะไปยังไงจะทำยังไง แต่แต่ตอนนั้นสงสัยอะไรไว้แล้วมั
หรือว่ายังมันยังตกใจอยู่ ก็คิดว่าเป็น ไม่ตกใจ
มันเป็นอย่างนั้นจริงจริงนั่นแหละ ใช่ใช่แล้วทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ อ่าร้องไห้บอกเอางี้ยายเอาไงยายจะให้ทำศพที่อุดร
หรือว่าจะมาทำศพที่บ้านครับเราก็บอกว่าถ้าไปทำศพอุดรอะ
ใครจะไปได้ ญาติพี่น้องไม่มีใครไปหรอกเพราะว่า อืม
แต่ละคนก็ทำงานทั้งนั้นมีใครจะไปนั่นได้ อ่า เอาอย่างนี้
เองเอาไปเอาไอ้หน่วยกู้ภัยอะโปรเจกต์ตึงอะเอาศพมานี่เลย สุดท้ายคืนวันนั้น
แอมเขาก็ส่งศพ แด้กลับมา ที่บ้านที่บ้านโป่งราชบุรี นะ ใช่ ใช่ ใช่เออ ใช่แต่ตัวเขาไม่ได้มา
มาถึงตอนเช้าใช่ไหม อ่าแต่ ตอนเย็น มาเขามาตอนเย็น เขามา
แล้วก็ไม่ใช่เอาเอาศพก่อนเอาศพแด้ก่อน ส่งมาตอน เอาศพแด้มา
ตอนค่ำสิบสองมีนาคม แล้วมาถึงตอนเช้า ใช่
มาถึงหกโมงตอนหกโมงเข้าวัดน่ะหกโมงเช้า
คุณคุณหลายตอนนั้นทราบข่าวหรือยัง เอ่อทราบตั้งแต่ตาย
แรกแรกแล้วครับ ทราบจากเพื่อนที่อุดรครับ อ่าทราบจากใคร
เขาโทรมาบอกกัน เขาเขาโทรมาบอกแต่ตอนแรกไม่เชื่อ
ก็ตอนหลังเขาคอมาก็ถึงเชื่อว่าเสียคอมาให้ให้เห็นศพ
ให้เห็นศพเลยอ่าแล้วก็เราก็เราไปรอรับศพคุณแด้ที่ที่
ราชบุรีไหมที่ที่วัด ผมเป็นคนไปเปิดสาราวัดครับ
เปิดสาราวัดด้วย ศพมาก็เห็นศพ ใช่ใช่ครับ เห็นเลย
เพราะยังอยู่บนรถ ทรัพย์สินอะไรมีติดตัวบ้าง ไม่มีครับ
ทรัพย์สินไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีอะไรมาเลย ซึ่งปกติแด้
เขาเขาควรจะต้องมีไหม หรือเมียเขาอาจจะเก็บไว้ให้ ใส่ประจำ
แอมอาจจะเก็บไว้ให้แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอามาให้ตอนที่ตามมาตอนหลังหรือเปล่า
ไม่ถ้าเป็นข้อมือกับแหวนเนี่ยเขาจะใส่ประจำ ครับ
แต่ที่เรารู้ตาหลังเนี่ยเขาเอาสร้อยคอเนี่ยไปฝากเพื่อน อืม
เขาไปโกหก แอมว่า เอาสร้อยคอทองคำเนี่ย
ที่เขามีอยู่เนี้ยเอาไปเอาไปจำนำอ่า
เหตุผลอะไรเราไม่รู้ เอาเอาเป็นว่าเอาละทางคดีเนี่ย
เดี๋ยวก็จะไล่สืบสวนอะไรกันไปเราก็เราก็ทราบข่าวกันมาพอสมควรแล้ว
แต่ว่าทีนี้ทางเรื่องของทรัพย์สินต่างเนี่ย
ตามข่าวตอนแรกเลยเนี่ย ซึ่งออกมาก็คือ พอแอมนี่เข้ามางานศพแด้ใช่ไหมฮะ
มามาสิบสามเย็นมาสิบสามเย็นแต่เขานั่งเครื่องตามมา
คืนสิบสองก็จัดงานวันเกิดก่อนนะที่อุดรใช่ไหม นั่นแหละเขาส่งศพ
แล้วก็ไปจัดงานวันเกิดยายก็ไม่รู้ยายเพิ่งจะมารู้ตาหลัง
ถ้ารู้วันนั้นก็แอมก็โดนยายว่าวันนั้นแหละ เพราะยาย เพิ่งตอนที่เป็นข่าว
ใช่ใช่ อ่าอ่าทีนี้ศพที่มาถึงที่วัดที่บ้านโป่งรัชบุรี
ไม่มีอะไรติดตัวเลย แต่พอแอมมาถึงเย็นสิบสามมีนาคม ไม่มี
อืมแอมมาบอกกับยายว่ายังไงนะ ท้อง ยายหนูท้องสามเดือน อ่า
อ้าวแอมท้องเหรอ แล้วไงเอาเอาเอาอย่างนี้ อืม
ทรัพย์สินของแด้น่ะที่มีน่ะแกเอาไปเถอะยายไม่เอาสักบาทนึง
เอาไปเลี้ยงลูกแก ในความหมายของคำว่าทรัพย์สินนี่
ยายหมายถึงอะไรณขณะนั้น ทุกอย่างคือเขาว่ามีรถยนต์ อืม
มีรถเครื่อง แล้วก็สร้อย เงินทองอะไรเขาไม่ได้ ครับ
เงินเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าเขามีนะ
แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยเขาปล่อยเงินกู้อะไรฉันไม่รู้ด้วยนะ อ่า
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็บอกว่าทุกอย่างไปดูเอาแล้วก็เองก็เก็บไปเลี้ยงลูกเอง
ยายไม่เอาสักบาทนึง ที่ที่เขาบอกว่ามีนี่คือแอม
แอมเป็นคนบอกคุณยายเหรอครับว่าว่ามีรถยนต์มีรถจักรยาน
ใช่มีสร้อยมี สร้อยนี่เห็นกับตาอ่า เห็นกับตานี่คือหมายถึงเขาเอาเข้ามาให้ดูด้วย
ไม่ไม่ก่อนที่ว่าแด้เขายังอยู่ ยังอยู่ ตั้งแต่ตอนที่ได้ที่หลานชายเรายังอยู่
เพราะเขาจากฉันไปแค่ ประมาณอัดตีถ้าอย่างอย่างช้าเลยครึ่งเดือน อ่าเดี๋ยวห้าวัน
อันนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณยาย ปกติถ้าเกิดหลานชายยังอยู่เอา
ภาพตอนที่คุณแด้ยังมีชีวิตที่ว่าจะใส่สร้อยใส่อะไรหน่อย คือปกติ
คุณหลายเพื่อนเพื่อนเราจะมีอย่างนี้เลย สร้อย มีครับ สร้อยห้าบาท
ข้อมือห้าบาทแล้วก็แหวนสองแหวนบาทหนึ่ง ครับ ครับ มีภาพตอนที่ที่
ที่คุณแด้ใส่เสื้อไหมที่จะมี อ่า อันนี้ อันนี้ นั่นแหละครับห้าบาทสร้อย นั่นแหละ
ที่คอนั่นแหละ ข้อมือ สร้อยอันนั้นข้อมือก็มีอยู่ อ่า
แล้วก็มีแหวนเห็นไหมจะมีแหวน ครับ แหวนข้อมือใช่ไหมอ่า แล้วก็นี่คือเอาเป็นว่า
ปกติเนี่ยแด้เขามีทรัพย์สินติดตัวเยอะ เขาก็มีนั่นแหละที่เห็นนั่น
ตอนที่เขามาจากฉันไปใช่ ข้อมือเป็นเลสนั่น อย่างนี้ใช่ไหมแหวน อ่า
อ่า พระเลี่ยมทอง อืมรถยนต์รถจักรยานยนต์ ที่ข้อมืออะ อ่าพระเลี่ยม
แอมบอกมียายบอกเอาไปหมดเลยลูกเพราะว่า หนูท้องหนูท้อง
สามเดือน จนเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันนี้ แอมถูกแจ้งข้อหาฆ่า ใช่
ผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกับกรณีของแด้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคุณถาม
ข้ามตอนไปนิดนึงจะเล่าอีกตอนที่ว่าเขากลับมาแล้วศพ
ศพมาถึงวัดน่ะครับเราก็ถามสับปะเลอว่าเปิดดูได้ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นขอเปิดดูศพ อ่า ขอเปิดดูศพ อ่าคุณคุณคุณ
ถามเกินหน่อยฉันก็ขอเล่านิดนึง คือคือเขาก็บอก ได้ได้ได้
ก็ถามมาสับปะเลอว่าศพอะเขาใส่ลงมาเลย ใช่ไหมฉันก็บอกว่า อืม
ขอดูหน่อยได้ไหม อ่า เขาก็บอกว่าเฮ้ยดูไม่ได้หรอก อืม
อาจารย์บอกว่าใส่แล้วก็เปิดไม่ได้บอกอุ้ยอยากดูอะคือ
อยากเห็นว่ามันเป็นยังไง อันนี้อันนี้คือตอนตอนเช้า ตอนตอนเช้าที่
ยกศพที่ศพมายกศพลงมาแล้วมาตั้งแล้วอ่าแต่ตอนนั้นแอม
เขายังไม่มานี่ใช่ไหม เอาแล้วทำไมทำไมเขาไม่ให้ดูศพอะ ไม่มาไม่มา
พระเขาบอกว่าก็บอกไปถามสัปเหร่อว่าขอดูศพหน่อยได้ไหม อ่า อื
ปะเรอเขาก็บอกว่าอาจารย์บอกว่าเข้าโรงแล้วไม่ควรจะเปิดดู
ครับ ที่ตึกความโบราณอะเนอะคือว่าเปิดแล้วเขาก็จะให้ดูวันสุดท้าย
งี้ไง อ่านั่นแหละที่ฉันบอกขอดูหน่อยได้ไหม ก่อนเผา
อยากรู้ว่าศพเป็นยังไง ก็เปิดก็รวมพอสับปะเลอมาอยู่ก็ อ่า
เพื่อนเพื่อนกับเราเนี่ยพวกนี้ก็เลอะรวมหัวกันนะนะโกหกกันก็เปิดดู
ก็คือที่ว่าที่ว่าบอกว่าถึงว่าไม่เห็นว่าแด้ใส่อะไรเลยเนี่ย
ก็เพราะว่าเปิดดูกันเอง เปิดดูกันเองแล้วฉันก็ยังเอามือไปรูปหน้า
รูปหน้าศพครับแด้เอ้ยทำไมเองต้องต้องรีบไปทำไมไม่ให้ยายไปก่อน
เองยังมีอายุน้อยอยู่เองควรจะอยู่ก่อนไหม
ตอนนั้นยังไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลยเถิดถึงขั้นที่ว่าแด้ถูกวางยงวางยา
เพื่อนทุกคนที่มาจากอุดร เพื่อนทุกคนที่อยู่ในบ้านโป่ง อ่า
ครับ ยายทำไมยายไม่เอาไปตรวจดีเอ็นเอ
ไปดูนิ้วเขาอะนิ้วเขาจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
นิ้วเขาอยู่อย่างงี้นิดเพื่อนอะก็แง้มงิ้มมานิ้วหนึ่งยายดูสิเนี่ย
เล็บมันอะครึ่งนึงเนี่ยเขียวแล้วหน้าเขาเนี่ยจะเป็นจ้ำจ้ำ
จำจำเขียวเขียวดำดำอะครับอ่าอ่าครั้งแรกเป็นอย่างนั้นนะ
ก็เปิดเปิดกันดูเสร็จปุ๊บอ่าเพื่อนอีกคนมาแล้ว
ขอดูหน้าหน่อยก็เปิดกันอีก หน้าเขาเป็นยังไงเขียวคล้ำ
พอเปิดครั้งที่สองก็เริ่มเขียวมากขึ้นปากเบิกเลยเขียวหมด
มันจะเป็นจ้ำจ้ำจ้ำจ้ำอย่างเงี้ยนะ อ่าทำไมยายไม่ส่งผ่าพิสูจน์ตอนนั้นนะ
ก็พูดแล้วว่าเราตัวคนเดียวแล้วไอ้บุคลากรเราไม่มี
แล้วเราถ้าเราผ่าเนี่ยเราไม่รู้ขั้นตอนว่า
ถ้าเราผ่าเราจะต้องเสียเงินเท่าไหร่หรือยังไงเราก็ไม่ใช่คนรวย
พูดตรงตรง อ่าก็ก็เดี๋ยวนะแล้วก็ อะจบไปแล้ว ก็เลยอะก็
พอไอ้เพื่อนไปคนมาเปิดอีก คุณยายอย่าว่าผมนะ
ผมขอพักโฆษณาแป๊บหนึ่ง พักครู่เดียว โอเค โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยเดี๋ยวมาไล่กันว่า ไม่ต้องกลัว
แล้วสุดท้ายเนี่ยณวันนี้ยายบอก ยายติดใจแอมแล้ว
เพราะมันชัดเจนเรื่องคดีแล้วที่ถูกแจ้งข้อหา
แล้วมันเป็นอย่างนี้ด้วยคุณ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
เดี๋ยวให้เล่าต่อนะฮะอาจารย์ปรเมฆคุณอ้อรอแป๊บนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
คุณยายแล้วก็เพื่อนสนิทของคุณแด้นะครับสามีของแอม
ที่เสียชีวิตสิบสองมีนาคมหกหกคุณยายบอกว่า
เปิดศพหลานชายดูทั้งทั้งที่ความจริงสับปะเลอ
บอกโอ้อย่าเปิดเลย ไม่ละแอบเปิดดูกันเองก็ได้ อย่าเปิดเลย
ใช่แต่หน้าก็จุดนิดหน่อยอืมพอรอบสองครับทีนี้ไม่ได้ดูเล็บดูแต่หน้าหน้านี่ขึ้นมากขึ้นอ่า
ดำมากขึ้นคล้ำมากขึ้น เพื่อนทุกคนมากระซิบว่าให้ยายเอาไปทำแต่แต่ยายไม่ได้ทำ ครับ
แล้วก็พอมาเสร็จเรียบร้อย ก็มาอีกเพื่อนมาก็เปิดดูกันอีก
รอบสาม รอบที่สาม พอรอบที่สามนี่ ศพเนี่ยครั้งแรกที่เปิดดู
จะอยู่กับพื้นครับเพราะว่าออกจากรถจะอยู่กับพื้นอืม
ทีนี้พอสับปะเลอมาเขาเอายกยกยกขึ้นไปไว้ที่ที่เครื่องตั้ง
พอรอบที่สามเพื่อนมาก็ว่าเอามาขอดูหน่อยอะเปิดกันเปิดกัน
เปิดดูพอเปิดดูปุ๊บหน้านี้เริ่มดำ แต่แต่ก็ไม่ใช่วันดำมากมาย
คือว่าเริ่มคล้ำแล้วแต่มันเหมือนกับว่าศพคนตายเนี่ยเหมือนว่า
ทางโรงพยาบาลเขาจะแต่งหน้าให้หรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่มันจะเป็นจุดแดงๆอยู่สองจุด
ตรงเนี้ยจุดหนึ่งเล็กเล็กตรงนี้จุดหนึ่งเล็กเล็กเหมือนกับ ที่เขาปัดแก้มอะ
ยายไม่ปัดยายไม่เรียกไม่เป็นอะแล้วไม่เคยใช้ มันคือมันดูผิดปกติ
ผิดปกติไปนั่นแหละอ่าแล้วก็เราก็อะดูกันแล้วก็ทุกคนก็ลงความเห็นอย่างเงี้ย
อ่าอ่าแล้วก็แล้วไปเอาเอาก็คือจบกัน มาดูอีกทีก็คือวันเผา
วันเผา วันที่สิบหก อืม วันที่เท่าไหร่นะวันเผา สิบหกมีนา อืม
สามคืน อ่าเป็นยังไงวันเผา ดำเลยดำ ดำขนาดไหนคุณยาย
ถ้าเสื้อคุณอะเสื้อคุณดำไหม นี่แหละ สูตรสีดำอย่างเงี้หรอ
ไม่มีคำว่า ไม่ไม่ไม่สิ ทั้งตัวเลยเหรอ หน้า
แต่เพราะเขาเขาปิดหมดนี่ตรงเนี้ย เขาจะเปิดหน้า
ถึงยันคอเนี้ยอืมเห็นฉันน่ะเห็นปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย
ฉันก็ภาวะจะไปรูปหน้าหลานอีกเปิดสามครั้งรูปหน้าร้าน
ตั้งสามครั้งแล้วก็พูดทั้งสามครั้งอะฉันก็จะเข้าไปรูปหน้าอีก
ทีนี้ สับปะเลอหรือคนที่อยู่ใกล้อย่านะยายเพ็ญยายเพ็ญแก
อย่าไปพวกร้องไห้น้ำตาคนโบราณเนอะร้องไห้น้ำตา
ไปถูกศพก็ศพก็คนตายก็จะเป็นห่วงเขาก็เลยลากฉันมา
แล้วลูกสาวคนโตอะลูกสาวคนโตของฉันเห็น นี่นี่เพิ่งเล่าให้ฟังนะ
แม่ทำไมไอ้แด้มันดำอย่างนั้นมันก็ตะโกนมา อ่า
คุณหลายแต่ว่าผลชนะสูตรของของแพทย์ที่โรงพยาบาลเขาว่ายังไงฮะ เอ่อ
เขาเขาไม่ได้ชนะสูตรเขาไม่ได้ ติดกัน ใช่ ผลระบุเบื้องต้น
ที่อุดรเนี่ยที่เกิดเหตุอะเขาไม่ติดใจ ใช่ครับ
ก็เลยได้มาแค่ผลแค่ว่า หัวใจเต้นผิดปกติ
มันก็เลยเป็นที่สังเกตทั้งเรื่องของสภาพศพ ค่ะ
แล้วก็เอาละไอ้ทรัพย์สินอะไรที่ไม่มีติดตัวมาเลยเนี่ย
ณวันนั้นก็ยังไม่ได้ติดใจเท่าไหร่
เพราะก็ถือว่าบอกว่ามีอะไรก็ให้ไปเถอะ
ไปอ่าให้แอมไปให้แอมไปแอมมาสวดศพใช่ไหมใช่มาวันเผาก็มา
มามาทุกวันแต่เขาจะมาเป็นเวลาเขาไม่ได้ว่ามาคุกคีตีโมง
ยกเว้นคืนแรกคืนเดียวที่เขาอยู่อุดรเขายังไม่ได้มา
เขามาเย็นอีกวันหนึ่ง เพราะวันนั้นเขา เขาจัดงานวันเกิดอยู่ ใช่ เขาบอกว่า เขา

เขาบอกว่ายายส่งศพมาก่อนแล้วเดี๋ยวแอมค่อยมาวันรุ่งขึ้นนะ
แอมนั่งเครื่องมาแอมต้องไปสถานีตำรวจแอมต้องไปทำใบตาย
แล้วก็เราก็เลยไปถามอาจารย์อาจารย์แล้วยังไงอะ
อาจารย์เขาก็บอกเพราะว่าฉันถือศิลป์วัดนั้นนะ
ถ้ามาอย่างนี้ต้องมีใบตายมานะว่าแพทย์ระบุยังไง

เดี๋ยวติดคุกไตหาท่านก็พูดอย่างนี้
ยายเพิ่งมาเห็นคลิปวันคล้ายวันเกิดตอนหลังใช่ไหม ไอ้คลิปที่เป็นข่าวเนี่ย ใช่ไหม birthday. ใช่ใช่ใช่ birthday birthday นะเพิ่งจะเห็นทีหลัง
Birthday อะนี่ คืน วันที่สิบสอง ระหว่างที่ ส่งศพคุณแด้มาที่บ้านโป่ง ราชบุรี นั่นแหละนี่แหละนี่ แหละ นั่นแหละสิบสองใช่ ใช่
แล้วพอมาถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนณวันนี้เนี่ย ยายเชื่อไหมว่า แอมทำอะไรหลานชายเราจนเสียชีวิต
ก็ อันในข่าวที่ออกมาที่ว่าแม่ค้าถามว่า ไปกินอะไรมาตอนที่อาเจียนออกมานะ
ไปกินอะไรมาไปกินอ่าไปปั๊มมาไปกินอะไรมาเนี่ยอาเจียนมากมายอย่างเงี้ยไปกินอะไรมา
หลานชายตอนนั้นยังมีสติแล้วพูดได้อยู่ใช่ไหมเขาบอกว่า ก็กินยาที่เธอที่เธอให้เป็นแคปซูลไง
ยาแก้อาริสีดวง นี่นี่ไม่ใช่เรารู้เองนะ
คือได้ยินจากข่าวที่เขาสัมภาษณ์มา อืม
แล้วทีนี้แม่ค้าเนี่ย ก็จะ กำลังจะถามเขาไม่ต้องถามผัวหนูไม่ต้องถามผัวหนู
ผัวหนูกำลังเหนื่อยจะรีบเอากลับบ้านเขาบอกกลับไม่ได้อย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาล
ที่เข้าโรงพยาบาลครั้งแรก แม่ก็ขอบคุณแม่ค้านะ ขอบคุณแม่ค้าที่อยู่นั่นแล้วก็
ผู้ทำความสะอาดที่ว่าช่วยเหลือหลานก็ขอบคุณเขา
ที่ว่าแกลิสีดวงอะ เป็นยาแคปซูล ยายก็ยายก็เลยเชื่อว่าหลานชายน่าจะเสียชีวิตจาก
แน่นอนเพราะว่ายายเนี่ยเป็นคนไม่กลัวผีอืมไม่ว่าใครตายเป็นเพื่อนฝูงเปิดโพรงมานี่ยายจะไปดูทุกคน
ทีนี้ทรัพย์สินต่างที่เคยบอกให้แอมเขาหมดเนี่ย วันนี้ยายคิดว่ายังไง
ใจจริงแล้วตอนนี้พูดอย่างตรงตรงเลยนะคือว่าสร้อยเนี่ย
เขาบอกเขาเอาไปขายแล้วตำรวจก็ไปเจอหลักฐานเอาไปขายที่ร้านทอง
เพราะเขาไม่รับซื้อพระอยู่แล้วแล้วก็โอเค
เราจะเอาไปทำบุญให้หลานพูดตรงตรงแต่ถามว่าอยากได้คืนไหม
ฉันยินดีให้เลยฉันไม่มีข้อถึงนะแต่ตอนเนี้ยที่ว่าลูกในท้องอะ
ลูกใคร ลูกใคร ในเมื่อคุณมีผัวสองคนอะ

คือไอ้สร้อยแหวนเงินทองที่บอกเอาให้จะได้เอาไปเลี้ยงลูกเนี่ย
เพราะว่าแด้ตายไปแล้วเนี่ย วันนี้ยายไม่แน่ใจว่านั่นคือลูกของหลานชายเราหรือเปล่า
คุณถ้าคุณคิดว่า ลูกของคุณในท้องเนี่ยเป็นของแด้ ยายขอได้ไหม

แต่ถ้าเป็นแต่ยังมีแต่นะถ้าเป็นจะให้ยายรับเลี้ยงยายไม่รับเลี้ยง
แต่อยากรู้แค่นั้นเพราะว่ารับสภาพของแม่เขาไม่ได้
คนเรามีลูกมีผัว ยายไม่คิดว่า ถ้าฉันมีผัว
ฉันท้องอยู่ฉันคงไม่ฆ่าผัวฉัน
สมมุตินะคุณยายอ่าเพราะว่าตอนนี้เขาต่อสู้คดีอยู่
แต่ถ้าแอมต้องติดคุกหลายหลายปีจริง แล้วแอมคลอดลูกมา

ถ้าเป็นลูกแด้จริงแต่ยายก็

พ่อก็ตายแม่ก็ติดคุก ทวดไม่เอา เหรนมาเลี้ยงเหรอ ไม่
ไม่เพราะว่ารับสภาพแม่เขาไม่ได้พูดตรง
หลานเราตายทั้งคนอะเขาไม่มีความรู้สึกที่ว่า
จะมาเสียใจว่าเราไปฆ่าเขาทำไมเนี่ย
ฉันถามมาแล้วแม่เขามาฝากบอกว่า
แม่ถ้าแม่ไปออกรายการอะไรแต่ ครับ
แม่ช่วยถามผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยว่า
ขอให้เขาพูดสักคำว่า

ว่าฆ่าลูกเขาทำไม
ในเมื่อทรัพย์สมบัติที่มีที่สร้างตัวกันมา
บาทเดียวเราไม่ได้เอาเนี่ย
มาฆ่าลูกฆ่าหลานเราทำไม

ให้ตอบคำถามเรามาคำเดียว

คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย
หมูหมากาไก่ยังรักลูกรักผัว

ว่าเขาฆ่าหลานฉันทำไม

แต่ยายจะไปต่อสู้ให้เองที่ว่า
ทุกคนบอกว่าเองเลวหมดเองไม่มีความดีเลยเหรอ
ที่เองทำเนี่ยความดีไม่ปรากฏเลยเหรอ
ทุกคนครับเพราะว่าเลวหมดแม้แต่ลุงยังมาว่าเลว
ลุง นี่ยายพูดนะ
อันนี้ก็คืออีกเรื่องคือก็คือที่ยายเขาอัดอั้น

ลุงนะนะลุงนี่ถ้าลุง ดูยายอยู่ขณะนี้นะ
ลุง ถ้าลุงคิดอย่างนั้นลุงมาคุยกับยาย
เพราะลุงกับยายคุยกันตลอดเวลา
ที่ได้กระแด้มาอยู่สองสามเดือนเนี่ย
ลุงคุยกับยายแทบทุกคืน
แทบทุกคืนลุงว่ายังไง

ขอให้ลุงมาพูดกับยายว่าได้ไปเอาลุงเนี่ยเพื่ออะไร
ลุงมาให้ยายเปิดปากให้ยายฟังหน่อย
อยากจะได้แก้ตรงนี้ให้ ครับ
บอกว่าอยากจะ มาแก้ต่างอยากจะมาชี้แจงแทนแด้เพื่อนของผู้หลายอยู่เหมือนกัน

แด้กับแอม เหมือนคล้ายๆกับแด้กับแอม
เขาหาครอบครัวเขาเพื่อที่จะค้ากบเหมือนร่วมมือกัน อ่า
เพราะฉะนั้นคุณหลายบอกคุณหลายรู้หมดว่าแด้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง ครับ
ทางวินวินเองก็ลงพื้นที่ไปใช่ไหมฮะ
คือคุณหลายบอกว่าท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ กบ
กับรุ้งเนี่ยกบเขาตายเมื่อมกรา

แล้วรุ้งเพิ่งมาเจอแด้ใช่ไหมยาย

แล้วก็เลิกกันไปแล้วแด้ถึงมาเจอแอมเมื่อพฤศจิกายนหกห้า

ช่วงนี้แอมจะไปรู้จักกบหรือลุงอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้แต่แต่แด้ยังไม่รู้จักแอมแน่นอน
เพราะฉะนั้นอย่ามาหาว่าแด้เนี่ยร่วมมือกับแอม
เพื่อฆ่ากบหรือจะไปทำอะไรกับรุ้ง

เอาละเนี่ยคุณยายกับคุณหลายเขาบอกเขาอยากพูดตรงนี้หน่อย
ถามลุงอีกอย่างหนึ่งลุง นี่ยายพูดนะลุงกับยายไม่เคยมีข้อ กินแหนงแข่งใจกัน ลุงก็ว่านับถือยายยายก็
ก็นับว่าเองเป็นหลาน เองที่คุกคีตีโมงมาเนี่ยแอมไม่เคยมาคุกคีตีโมง หรือเมียคนไหนก็ไม่เคยมาคุกคีตีโมง ก็มีแต่ลุงคนเดียว ยาย ยายเลยอยากถามลุงซึ่งซึ่งทางคุณอ้อวินก็ก็
รุ้งอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปค่อยถามผมขอพักอีกนิดเดียวผมขอพักครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมาเนี่ยคุณอ้อนะอาจารย์ปรเมศ วันนี้ทนายความของแอม ได้เลย ครับ

ไปคุยกับแอมมาอีกทีนึง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันหน่อย
แล้วช่วยบอกบอกพวกเราหน่อยว่าเอออย่างนี้เขาสื่อความหมายว่าอย่างไร
พักกันครู่เดียวฮะ เปิดปากกับ
ภาคภูมิ แสดงว่าคุณทนายเนี่ยมั่นใจมั่นใจไม่มั่นใจกรณีเคสอื่นๆ
ยกเว้นคดีของคุณก้อย สมมุติ ขอโทษนะครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หากคุณทนายเข้าไปแล้วคุณแอมรับสารภาพว่าทำคดีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะค่ะคุณทนายจะบอกกับคุณแอมว่ายังไง ก็รับค่ะก็ไปรับที่ศาลค่ะ
ไม่ได้ให้รับชั้นนี้ค่ะให้รับที่ต่อหน้าศาลค่ะ
เมื่อศาลได้อ่านคำฟ้องให้ฟัง แน่นอนค่ะ รับต่อหน้าศาล
สื่อประกอบก็เป็นหน้าที่ของโจทก์ไงคะแต่เราก็บอกไปสิคะว่าเออ
ถ้าคุณทำคุณรับผิดไปนะผลของคุณเป็นยังไง

ว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะรับสารภาพในคดีที่เหลือ

ดีไหมคะทุกคนอยากได้คำนี้ใช่ปะ อืมอ่า
นี่ล่าสุดฮะวันนี้ทนายของคุณแอมเนี่ย
เข้าไปหาลูกความในทันทะสถานหญิงกลาง
ครับ คือการที่เขาเอาโดยรวมเนี่ยคือเขาบอกว่า

อย่างนี้คือยังไงฮะอาจารย์ปรเมศ ก็คือ เขารอดูว่าคดีมีพยานหลักฐานคือเราต้องเข้าใจว่าคดีนี้นะคดีก่อนหมดเลยนะไม่มีรายงานการชันสูตรพลิกศพมีหัวใจบาง
นี่บ้างใช่ไหมครับ เขาก็มีอยู่แค่นี้ทีนี้มันต้องมีแค่นี้เสร็จแล้วเนี่ย มีแค่สารวัตรปูกับคุณก้อยเนี่ยที่

แต่ความจริงการพิสูจน์หลักฐานมันเป็นเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะครับ

การรับในชั้นศาลนั่นคือการจำนวนต่อพยานหลักฐาน
คือถ้าเกิดว่าเห็นหลักฐานในชั้นศาลก่อน
นั่นคือจำนวนพยานหลักฐานก็ไม่ได้สิทธิ์ในการลดโทษ

แต่เขามองอย่างนี้
ถ้าระหว่างลูกยังไม่เกินสามขวบ

ก็จะได้สิทธิ์จากประหารชีวิตเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต โอเค

ครับตอนแรกเขาบอกเอาอยู่ไม่ใช่เหรออืม

ตำรวจพนักงานสวนไม่ต้องรีบเอาคดีแรกให้เสร็จแล้วก็ว่าเป็นหนึ่งคดี
มันมีตั้งสิบสี่คดีจะรีบไปไหน เอาคดีแรกที่ชัดที่สุดขึ้นก่อน
คดีอื่นก็ค่อยตามไปเผลอมันอาจจะเลยสามปีก็ได้
มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปสู่โทษสูงสุดก็ได้
คือถ้าเกิดพ้นพ้นช่วงที่ลูกอายุสามขวบไปแล้วเนี่ย
แล้วคดีอื่นมีการสารพิพากษามาถ้าถึงขั้นประหารชีวิตประหารชีวิต
คุณไม่ได้สิทธิ์ลดโทษ ไม่ได้สิทธิ์แล้วตอนนั้นไม่ได้สิทธิ์แล้ว
แล้วเขารอดูอย่างคดีปีหกสามสองคดีเขาก็นั่งดู
ปีคดีห้าแปดเขาก็นั่งดูแต่จริงนะผมบอกนะ
ในฐานะที่มุมกฎหมายเนี่ยเราบอกว่าวันนี้
ผมเชื่อว่าทุกคดีพิสูจน์ได้แล้ว คืออย่างเมื่อกี้คุณยายเล่าให้ฟัง
อย่างของเคสคุณแด้เนี่ย ของแด้เนี่ยเล่าให้ฟังสภาพศพ กับอาการการตายเนี่ย
ก็ยังสงสัยอยู่พาไปโรงพยาบาลเนี่ยถึงโรงพยาบาลจริงหรือเปล่า
ยังไม่รู้ต้องไปว่ากันต่อใช่ไหมเมื่อกี้คุณอ้อก็ยัง ไล่เราไล่เวลา
จากปกติถ้ายิ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยสองสามชั่วโมงเป็นไปไม่ได้ที่จะเสร็จ
อืมตามข้อมูลคือคุณแด้ไปถึงโรงพยาบาลกี่โมงนะคุณหลาย น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงอะ
เที่ยง กลับมาเสียชีวิตที่บ้านบ่ายสาม เที่ยง แล้วมาถึงบ้าน ใช่
มันเป็นไปไม่ได้ อืมมันเป็นไปไม่ได้ สามสามชั่วโมง อืม
อันนี้ก็ต้องดูต่อไปนะว่าว่าจริงหรือเท็จ
วันนี้ต้องยอมรับว่าข้อเท็จจริงของของแด้เนี่ยยังไม่ครบ
แต่ผมตอบแทนได้นะว่าแด้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่ไปสมคบคิดเขา
แต่แด้ถูกหลอกใช้เข้าใจไหมที่ผมพูดเนี่ยที่ฟังอะฟังอ่า
ทางมูลนิธิพูดมาแล้วเนี่ยเล่าเรื่องทั้งหมดที่ไปตามมา
ต้องขอบคุณมูลนิธิที่ไปตามหาจนเจอแล้วเราก็พบว่าจริงแล้ว
ทั้งหมดมันทิพย์ทั้งนั้นตั้งแต่ตั้งแต่หวยตั้งแต่แชร์อืม
นะครับทีนี้ไม่รู้ไอ้ไอ้ที่ไปโรงพยาบาลมันมีรายงานไหม
รายงานอาจจะเท็จหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าคดีเนี่ยผมยังยืนยันว่าอยากฝากถึงรองโจ๊กไม่ต้องรีบ
เอาคดีแรกให้ชัด แล้วดำเนินคดีเร็วที่สุด ครับ
คือคือในมุมที่ว่าไปโรงพยาบาลไหมรายงานเท็จหรือไม่อย่างไร
ไม่ได้หมายความว่าโรงพยาบาลเข้าไปช่วยอะไรแต่หมายถึงว่าอย่างที่เราคุยกัน
คุณอ้อบอกว่าเขาไปอ่ากู้ภัยตอนแรกเนี่ยตามตามข่าวเนี่ยคือ
ทางแอมเขาก็ไม่อยากให้พาแด้ไปโรงพยาบาล ค่ะ

ก็เลยไม่รู้พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยได้เข้าไปข้างในไหม
อย่างนี้ใช่ไหมคุณอ้อ มีใครเห็นไหมหรือว่า
ทางญาติเนี่ยขอไปตรวจสอบกับโรงพยาบาลได้ไหมว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
แด้ได้เข้าไปรักษาจริงหรือเปล่า คือคือเข้าหมายความว่าเข้าไปพบแพทย์นะ ใช่
ไม่ใช่เข็นเข้าไปแล้วเข็นออกนะ เพราะไม่งั้นมันเร็วเหลือเกิน
ใช่มันเร็วเกินไปค่ะ อ่าสมมุติถ้าถ้าเกิดอ่ารถมาถึงปึ้ง
แล้วญาติบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปเอง
แล้วมีโรงพยาบาลไหน ที่อ้วกแตกอ้วกแตกแล้วจะปล่อยกลับเลยนะ ได้เข้าหรือเปล่า
อันนี้ผมเริ่มสงสัยนะ ยายนะ ใช่ ใช่ใช่
คุณพูดอย่างนี้ฉันก็เลยมานึกสงสัยเหมือนกัน
คุณอ้อหลังจากที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยอย่างเนี้ยคุณหลายหรือว่าคุณยาย
คุณอ้อก็ได้ไปได้ไปคุยด้วยที่ราชบุรีใช่ไหม เออ ไปคุยเมื่อวาน
ทั้งหมดแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ขบวนการต่างๆที่มันไปเจอความผิดปกติเพิ่มเติมในในเคสของแอมเนี่ยตอนนี้เราเราไปดูตรงไหนเพิ่มเติมบ้างไหม คือเริ่มแรกเลยเอาตามเรื่องหวยเนี่ยแหละ คือเอาแหละแอมก็ อืม
จะ หลอกอะ เหมือนทุกอย่างเป็นทิปหมดเลย ให้มาเล่นหวยทิพย์กับกับเจ๊กาวาวซึ่งตัวจริงเขาออกมาแล้ว
ใช่ก็เหมือนก็แด้ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่แอมดึงเข้ามา

พอกลุ่มหวยทิพย์จะสาวถึงตัวแด้แล้ว

ลายนี้ไม่น่าจะใช่แต่แถมได้ทรัพย์ไง
เพราะว่าที่ทราบมาเนี่ยพอเงินหวยทิพย์เข้าเนี่ย
ถอนเป็นเงินสดออกมาทั้งหมดไม่ได้โอน ไม่มีโอน
ไม่มีโอนก็คือแอมจะไม่ให้สาวถึงตัวแอม
แต่ใช้แด้เป็นที่ผ่านเส้นทางการเงินผ่านแด้มากกว่า
ประมาณนั้น อ่าอย่าง อดีตสามีที่เป็นตำรวจ
ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาพวกรับของโจรอะไรพวกนี้ไปสองข้อหา
ประกันตัวออกมานะครับผมถามทางทนายของแอมเนี่ย
เขาบอกทางอดีตสามีที่เป็นตำรวจเขาจะเขาจะมีทนายของเขาอีกชุดหนึ่ง
จะไม่เกี่ยวกับทนายของแอมเนี่ยครับก็คิดว่ามันเกี่ยวพันธุ์อะไร
มันคืออย่างนี้การที่เอาทนายคนเดียวกันมันส่ออะไรบางอย่างใช่ไหม
ครับ เหมือนกันรู้กันยังไงฮะ
มันก็เหมือนกับทนายสามีกับทนายภรรยามันข้อเท็จจริงเดียวกัน
มันก็เหมือนกับทนายก็สังคมคนนี้มันจะร่วมกันหรือเปล่าล่ะ
เขามองอย่างนั้นไงเขาก็ต้องเปลี่ยนสามีคุณก็ไปหาทนายต่างหาก
แยกชุดทนายไป แยกออกไปนะครับแล้วเราจะเห็นว่านี่คือวิธีการต่อสู้
แล้วมันก็จริงที่ว่าไม่ว่าเรื่องรถเรื่องรถเรื่องรถปลอมเอกสารคำถามแล้วรู้ไหมล่ะรถมันมาจากไหน
เป็นระดับชั้นศัลยบัตรนะผมว่า น่าสนใจประเด็นนี้ไง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ดูกันต่อไปผมก็เชื่อนะผมเชื่อในฝีมือภาคเจ็ดฝีมือรองโจ๊กฝีมือกองปราบนะ เดี๋ยวมันต้องออกอะไรมาสักอย่าง ครับ
ณขณะนี้ถ้าผู้ต้องหาเนี่ยมีสอง คือแอม แล้วก็ รองออฟสามีคิดว่ามีมีอีกไหม สามี
ถ้าเรื่องการเสียชีวิตที่ที่แอมกระทำเนี่ยอ้อคิดว่าน่าจะยังไม่มีแต่ว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับเงินกับธุรกิจที่เขาทำเนี่ย อ้อคิดว่าน่าจะมี มีสามีเขานี่แหละ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะฮะเวลาหมดจริงขอบพระคุณคุณยายครับขอบพระคุณคุณหลายขอบพระคุณคุณอ้อขอบพระคุณอาจารย์ปรเมศนะครับ
ท่านผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง